ฮะขับขับมา แล้วลงไปเลยครับ เดี๋ยวโอ้โหแถออกมาเลยอะ
เนี่ยฮะไม่ได้มีรถคันอื่นไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็สยบข่าวเรื่องของการถูกลอบสังหารฆาตกรรมอะไรกันไป
เพราะว่าเหมือนคนขับเขาหลับในหรือเก็บของอะไรบางอย่าง
ทำให้รถมันเอียงลงไปแบบนี้เป็นภาพวงจรปิดบนถนน
มอเตอร์เวย์ชนบุรีพัทยานะฮะก็บันทึกภาพ
รถคันนี้ประสบเหตุไปชนแท่งแบรีเออร์
แล้วก็ตกไปในร่องกลางถนนตั้งแต่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
คนที่อยู่ในรถตู้ก็มีพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณอดีต
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน้องชายของผลเอกประวิทย์นะครับ
นะฮะแล้วก็คนโดยสารมาก็อีกห้าคนก็บาดเจ็บกันไป
กล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่ารถตู้คันนี้แล่นมาด้วยความเร็วก่อนจะเบี่ยงซ้าย
เลนที่สี่แล้วก็ไปชนแนวกั้นแล้วก็ตกไปในร่องระบายน้ำกลางถนน
โดยไม่มีรถคู่กรณีไปชนก่อนเลยนะครับส่วนอาการล่าสุดของพลตำรวจเอกพัชรวาท
นั้นยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
เพราะว่ามีการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังยุบกระดูกหายปลาร้าแตกร้าวจากแรงกระแทกนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนใกล้ชิดเข้าไปดูแลแล้วก็ไปเยี่ยมตลอดเลย
อันนี้ก็เป็นคลิปที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับ